คุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม.
คือช่วงนี้ต้องดูเรื่องความพร้อมเรื่องการ

ขณะเดียวกันปกติเวลาไปไหนก็จะไลฟ์ไปด้วยอยู่แล้ว
ในเพจเฟซบุ๊คของผู้ว่าชัดชาติ
ไปเจอกับพ่อค้าแม่ค้าไปเจอกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
แถวชุมชนใกล้เคียงวัดแก้วฟ้าจุลามณีแล้วก็ชุมชนทอผ้า
แม่ค้าเขาบอกกับผู้ว่ากทมว่ายังไงบ้างลองไปฟังนะฮะ เออไปดูข่าวผ้าหน่อย สบายดีนะทุกคนขายดีไหมขายข้าราชการรัฐสภาเหรอ ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายขายของไม่ค่อยดี

น้ำมะนาวนี่มาเจอแม่ค้า
สุดท้ายแม่ค้าพออาจารย์ชัดชาติถามขายของดีไหม

เทศกิจเพิ่งมากลับก็เพิ่งมาเก็บเอง

คือตอนนั้นก็เหมือนต้องไปตรวจงานต่อ
ทีนี้ค่ะพอเดินไปเรื่อยค่ะสักสิบนาทีได้ค่ะพี่อุ๋ย
หลังจากเจอแม่ค้าแล้วเจอใครรู้ไหมคะ เจอเทศกิจ เทศกิจเดินมาพอดีมาหาท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าถามเลยเรียบร้อยดีไหมอยู่แถวไหนแม่ค้า ใครฮะ เทศกิจเลย

อะไรเขา เทศกิจบอกไม่มีไม่มีแล้วเดินเลี่ยงไปเลย อ๋อข้างในนี่จะโดนอะไรนะตรงเนี้ย เออดู พี่เทศกิจเป็นไงบ้างพี่กิจดูสิเดี๋ยว อยู่มากี่ปีแล้ว บ้านอยู่นี่เหรอเนี่ย เออเรียบร้อยดีไหม ห้าปี บ้านอยู่ทางไทย
เทศกิจตอบว่าไม่มีครับ

ค่ะคือทีมข่าวรายงานว่า
คือแม่ค้าที่บอกว่าขายของไม่ค่อยดี
ก็เป็นแม่ค้าที่ขายของในจุดผ่อนผันนะคะครับ
ก็มีการเรียกเก็บเงินรายเดือนแล้วก็มีใบเสร็จถูกต้อง
เขาเรียกเก็บตรงจุดนั้นอยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าแม่ค้าวันนี้บอกผู้ว่ากรทมแหมบินยังไม่มาเลย

ค่ะ เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ